ชาวบ้านเนี่ยค่ะเขาได้โชคได้ลาบเขาก็เลยจ้างหนังกลางแปลงมาแก้บน
แล้วคุณเชื่อไหมว่าทั้งคืนเนี่ยหมาเห่าหมาหอนกันตลอดเลยค่ะ
What brings you here? เฮ้ย คุณฟังดีๆ นอกจากเสียงในภาพยนตร์ในหนังแล้ว
คุณยังได้ยินเสียงอะไรที่มันอยู่ในบรรยากาศอีกไหม
เนี่ย เสียงหมาหอนแต่ในหนังไม่มีหมาสักตัว
บรรยากาศชวนวางเวงสิคะแบบนี้
เพราะว่านี่คือการฉายหนังกลางแปลงแก้บนหลวงปู่แสนเมือง
ซึ่งเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์อายุหลายร้อยปีค่ะ
อยู่ที่วัดโพชัยบ้านเวอร์ตำบลบัวบานอำเภอยางตลาดจังหวัดกาลสิน

เขาบอกว่ามาตั้งฉายหนังอยู่ใกล้กับเมนเผาศพด้วย

อะงั้นไปถามเจ้าภาพหนังกลางแปลงดีกว่า
คุณสมชายทัพธานีอายุห้าสิบสามปี

ถามกลางวันสิแหมกลางคืนใครจะอยู่แล้ว
เออถามหน่อยสิเรื่องราวเป็นไง

คุณสมชายบอกว่าช่วงต้นปีที่ผ่านมาเนี่ย
ได้มาบนหลวงปู่แสนเมือง
บอกว่าขอให้ลูกสาวสอบเข้าคณะพยาบาลศาสตร์วิทยาลัย
พยาบาลบรมราชชนนีสำเร็จ

ก็ปรากฏว่าสอบติดสุขสมหวังจริง

มาแก้บนด้วยการฉายหนังกลางแปลงเมื่อคืนวันที่สามมิถุนายน
ซึ่งมันเป็นวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำ

เดือนหกวันวิสาขบูชา แล้วฉายตอนประมาณสักทุ่มหนึ่ง ซึ่งตอนนั้นเขาบอกว่าบรรยากาศมันก็เงียบๆเหมือนกันนะ ครับ เป็นไง
มีเพียงคุณสมชายทีมหนังกลางแปลงอีกสามคนแล้วหมาวัดอีกสามตัว
หมายังมานั่งนอนดูด้วย

แต่ชาวบ้านเนี่ยไม่มีเลย
ทั้งที่เขาก็ฉายหนังแนวสนุกสนานนะครับ
มาเวลซุปเปอร์ฮีโร่ ตัวเนี้ย ชื่ออะไรเร็วเร็วเร็วเร็วชื่อ

นี่อาจารย์หวงไฟหงนี่เรื่องนี้อาจารย์หวง

นุกทั้งนั้นแต่บรรยากาศมันดูวางเว้งมันดูหลอนน่ะ
ยิ่งพอมีหมามาเห่ามาหอนด้วยโอ้โหขนลุกนะ
เจ้าของหนังกลางแปลงเขาบอกว่ายังไง

นอกจากโจรแล้วมันก็เห่าผีนี่แหละ

ทางทีมงานบอกโอ๊ยเห่าก็เห่าไป หอนก็หอนไปเถอะผมชินแล้วนั่นดิ
ผมเนี่ยเอาไปตั้งกลางกลางแปลงแล้วก็ฉายแบบนี้บ่อย
แถววงแถววัดแถวเมนแถวสุสานไปมาหมด
แสดงว่ามีคนเคยจ้างพี่แกไปฉายหนังให้ผีดูแก้บงแก้บนอะไรอย่างนี้ก็น่าจะบ่อย
มันก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกของคนที่ไปบนบานสารกล่าว
แล้วก็เคยเจอเหตุการณ์นี้บ่อยก็เลยชินแล้ว

เพราะว่าบางทีนะนอกจากหมาหอนธรรมดา
มาหอน มาเห่ามาเห่ามาหอนพอเปิดไฟให้มันมีหลายแสงหน่อยก็เต้นกันสนุกเลยจะบ้าหรือไงมันคนละเรื่องกัน

ไม่ได้งานแต่งไม่ได้งานปาร์ตี้